องได้ให้ล้าน ร้องได้

เลิกข่าวฮือมาไวๆนะจ๊ะ
อีน้องเป็นนักมวยนะแต่บาสวกฮือไปถ้า
ป้อใจดีจะฮักจนวันตาย
จะบ่หลายใจฮักไผฮักมัน
ปะปอใจขี้จุอย่าหาว่าดุไอเฮย
จะล็อกคอตีเขาเลยจนข้างเลยเอ้ยปีจัน นี่ละนอ นอ ละนาย นี่ไม่ใช่แค่เพลงเร็วค่ะ นี่เป็นเพลงโคตรละเร็วค่ะ เร็วมากๆเลย ครับ เร็วนะฮะเพลง
นี้นะครับเอาเนื้อมากางให้ผมร้องตามผมก็คงร้องไม่ได้เหมือนกัน
เร็วมากเพลงนี้นอกจากมีภาษาเฉพาะถิ่นแล้วเป็นภาษาเหนือ
ซึ่งน้องอู้เหนือได้อยู่แล้วแต่ว่าเพลงนี้เร็วจริงนะคะน้อง

คือน้ำลายไม่ทันหายใจไม่ทันใช่ไหมคะ
แบ่งวักไม่ทันมีแบ่งวักไม่ทันด้วยแต่ไม่รู้ว่างับทันไหม
และการประกาศต่อจากนี้ จะเป็นการชี้วัดว่า
น้องจะได้หนึ่งแสนกลับบ้านไปหรือเปล่า
ขอให้น้องโชคดีกับคำเฉลยค่ะ
เพลงที่หกนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
น้องการ์ตูนร้องได้ หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หก มูลค่า หนึ่งแสนบาท
น้องการ์ตูนร้อง ได้ครับ
ได้

เก่งมากไม่ได้ร้องนานแล้วด้วยนะคะการ์ตูนร้องเพลงนี้ตั้งแต่กี่ขวบคะ ตั้งแต่สี่ขวบค่ะ สี่ขวบอะ ซึ่งเพลงนี้มีมาก่อนหน้านี้อีกอะอ้าวเดี๋ยว กลับขึ้นมาบนเวทีก่อนเก่งมากเลยปรบมือให้การ์ตูนสี่ขวบ ใช่ครับ
เก่งจริงนะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่ว่าจะเรื่องของเนื้อเพลงหรือว่าอะไรแล้ว
มันมีเรื่องของความกดดันด้วยอะไรต่างนานา
ซึ่งน้องเขาทำได้ดีมากนิ่งมากนะครับไม่มีความกดดัน
ไม่มีสิ่งเล้าอะไรจะมาทำลายความตั้งใจของเขาได้
และแน่นอนค่ะเมื่อทำได้ทำได้จริงก็ให้จริงแจกจริงค่ะ
เพลงนี้เพลงที่หกค่ะทำได้ร้องได้รับแล้วค่ะหนึ่งแสนบาท

ต้องการหกหมื่นบาท
แต่ตอนนี้ทำไปแล้วหนึ่งแสนบาทแล้วยังไม่หยุดด้วยนะครับ
จากเพลงของคุณกะแต อาสยามนะครับเปิดใจสาวแต่ ไม่ผิดเลย
โอ้โห อะไรกันนี่หนูน้อยมหัศจรรย์จริง
น้องเป็นจะได้พ่องดีใจก่อ

โอ้เงินแสนนี่จักนักเนอะ เยอะมากเนอะ
อยากได้ชุดนักเรียนใหม่ตอนนี้ได้แล้ว

เคยกินแต่ไก่ป๊อปแถวบ้านใช่ไหม

เอาล่ะวันนี้การ์ตูนได้เงินแล้วเท่าไหร่แสนนึง

และนี่ค่ะเงินหนึ่งแสนบาทของน้องการ์ตูน

นี่นะคือสิ่งที่เราไม่เคยกินมาเลยคือไก่เคยกินแต่ไก่แบบนี้ไม่เคยกิน

นี่แหละนี่แหละลองกินดูลูกลองกินดูนะนี่เอามาให้ดูไว้เฉย

เดี๋ยวให้คุณป่าเอาไปเก็บก่อนก็เดี๋ยวพอเลิกรายการแล้วนะคะการ์ตูนก็ไปทานได้

เพราะว่าตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าการเดินทางของน้องการ์ตูนยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมได้ไปแล้วหนึ่งแสนตัวช่วย
เหลืออีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้ใช้จากสี่แผ่นป้าย
ในนั้นมีข้ามเพลงนี้ไปเลยแล้วมาคราวหน้าน้องเขาจะมาขึ้นที่เพลงที่เจ็ด
ซึ่งมีมูลค่าสองแสนบาท

เพลงที่แปด สามแสนบาท
เพลงที่เก้าห้าแสนบาท
เพลงที่สิบหนึ่งล้านบาท
ว้าว
เหลืออีกเพียงสี่เพลงเท่านั้นเองกับหนึ่งตัวช่วย
ต้องกลับมาให้กำลังใจการ์ตูนกันนะคะว่าจะทำได้หรือไม่ค่ะ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับพิเศษนะครับนักสู้รุ่นจิ๋ว ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปทั้งสองวันเลยครับ
ค่ะจบจากรายการของเราค่ะยังมีรายการเกมต่อชีวิตนะคะกับความเข้มข้นของทุกชีวิตทุกครอบครัวค่ะ

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง ได้ หนึ่ง แสน
น้องเขาจะได้มีเงินเก็บเยอะค่ะ
อะไรอีกคะ ร้องซอค่ะ ข้าเจ้าจื่อเด็กหญิงคัทลียา ขอปอเมตตาฮื้อจังโซละอ่อนหน่อย ทำไมถึงสนใจเพลง

อยากช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ

พอแล้วค่ะลูกยายไม่ไหวแล้ว

เพลงที่มีมูลค่าสองแสนบาทน้องการ์ตูน
สู้หรือหยุดครับ